ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ดูนาฬิกาทำไมเหรอคะ
สามสิบสองแห่งนี้พบกับผมนะครับปานุ่มและสาวเป๊กได้นะครับ
ในรายการที่พร้อมที่จะช่วยเหลือ

ทุกท่านไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
รายการของเราเป็นรายการที่ไม่เหมือนใครในจักรวาลนะฮะ
ดาวดวงอื่นดาวดวงนี้เราก็ไม่เหมือนเพราะว่าเป็นรายการที่สามารถตั้งเป้าได้ว่าคุณอยากได้เงินไปสู้ชีวิตเท่าไหร่
คุณก็สามารถมาทำตามเป้าของคุณได้ แต่ร้องครบสิบเมื่อไหร่หยิบไปเลยค่ะหนึ่ง ล้านบาทก็ร้องไปเท่านั้น หนึ่งล้านบาทครับ
มีนักสู้ชีวิตจากรายการของเราหลายท่านได้เงินทุนเอาไปสู้ชีวิต
หลายคนได้พลิกชีวิตกลับมามีรอยยิ้มมีความสุข
เราดีใจมากเลยส่งรูปส่งอะไรกลับมาว่าชีวิตเขาได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว
วันนี้เริ่มกันเลยนะครับมาถึงนักสู้ชีวิตคนล่าสุดนะครับที่เขาหรือเธอจะได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้
เรื่องราวชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไร
ไปชมภาพชีวิตพร้อมๆกันเลยครับ แม่ไปตลาดก่อนนะอยู่นี่ก่อนนะรู้เปล่าเดี๋ยวแม่มา อะมาผูกขาก่อนไหนผูกขาก่อนเร็ว
ผูกขาก่อนเลยเออ เออ ผูกก่อนนะเดี๋ยวมา
ชื่อพันนีแซ่ตั้งค่ะ อายุ สี่สิบห้า ปี เอ่อตอนนี้ค้าขายอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์สองนะคะ
ค้าขายอาหารตามสั่งกำไรก็มันก็พออยู่ได้หมายถึงว่าพอได้จ่ายค่าเช่า
แต่ว่าก็ไม่เหลือสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีอะค่ะเป็นความดันสูงอะค่ะ
แล้วก็เป็นไทรอยด์ต้องกินยาอยู่ตลอดเรื่องเกี่ยวกับหัวเข่านี่พอยืนเดินสักสี่ห้าวัน
ก็จะเดินไม่ค่อยไหวแล้วข้อเข่าเสื่อมค่ะเป็นสองข้างเลย
ทุกวันนี้นะคะอยู่กับลูกแค่สองคน ตอนนี้ลูกลูกชายชื่อโอมอายุสิบหกละ
แต่ยังพูดไม่ได้เดินไม่ได้ ก็เขาขาดออกซิเจนตอนคลอด
สมองเขาก็เลยช้าเหมือนเด็กอายุขวบกว่า ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
กินข้าวก็ต้องป้อนอาบน้ำ ล้างอือล้างฉี่ทำให้หมดทุกอย่างค่ะ
วันหนึ่งก็แพมเพิร์สสามแผ่นสี่แผ่นฉี่ทีก็ต้องเปลี่ยน
เพราะเขาฉี่เยอะอะตอนนี้เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว
สิบหกปีเนี่ยอยู่กับเขามาสองคน ไม่เคยห่างเลยนอนอยู่ด้วยกันตลอด
ขนาดไปผ่าไส้ติ่งมา นอนอยู่โรงพยาบาลสามคืนก็ต้องไปนอนด้วย
เพราะว่าเขาอยู่กับคนอื่นก็ไม่ได้ต้องอยู่กับแม่
ตั้งแต่อายุสี่เดือนนี่คือเลิกกันกับพ่อเขา
แล้วพ่อเขาก็ไม่เคยได้มาจับมาต้องมาสนใจอะไรเลย
มีแค่แค่โทรมาถามว่าลูกเป็นไงแค่นั้นเอง
สงสารเขาที่ว่าเขาไม่ได้มีโอกาสเหมือนเด็กคนอื่น
อย่างเขาเจอเด็กคนอื่นเล่นกันเขาอยากไปเล่นด้วยแต่เขาก็ไปไม่ได้

ลำบากค่ะ แบกเขาไปขายของแบกขึ้นสะพานลอยขึ้นรถเมล์อะไรเงี้ย
แบกเขาไปทุกที่ที่เราไปเราไม่สบายเราลุกขึ้นมาทำอะไรกินไม่ได้เลย
เราลุกไม่ไหวเรายังต้องคานออกไปร้านค้าไปซื้อมาม่ามาต้ม
ต้มให้เขากินป้อนป้อนเขาเสร็จแล้วเราก็ถึงนอน
เคยมีคนพูดประโยคอยู่ประโยคนึงว่าถ้าหากว่าเราเอาลูกไปไว้สงเคราะห์
เราจะไม่ลำบากชีวิตเราจะไม่ลำบากแบบนี้เลย
แต่หนูทำไม่ได้ หนูทำไม่ได้หนูเคยบอกเขาไปว่าถ้าเกิดหนูจะต้องเอาลูกไปขอทาน
หนูก็จะทำหนูจะไม่มีวันเอาเขาไปทิ้ง
เพราะถ้าเกิดหนูเอาเขาไปทิ้ง มันเหมือนหนูเห็นแก่ตัวไง
เขาจะอยู่ยังไงอะเขามีเราอะเขาถึงอยู่ได้ทุกวันนี้
หนูยอมรับเลยนะทุกวันหนูขายของบางครั้งขายเสร็จเข้ามาในบ้าน
หนูล้าจนแบบเท้าเธอหนูยกไม่ขึ้นหนูปวดไปหมดเลยหลังเหลิง
แต่พอหนูเขามากอดหนูมาอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดเลยถ้าไม่มีเขาหนูจะอยู่ยังไง
ทุกวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าไม่กินยาเนี่ย จะทำงานไม่ได้เลย
พอกินยาแล้วมันจะทำให้ขายได้สักสามสี่วันสี่ห้าวัน
พอเริ่มเจ็บมากๆก็ต้องพัก คุณหมอบอกว่ามีสารสเตียรอยด์แต่ตัวนี้คือมันทำให้หายเจ็บทำให้ทำงานได้
หมอบอกให้เลิกกินมันเป็นอันตรายกับร่างกาย กับตับกับไตอะไรเงี้ยเป็นอันตรายหมดเลย
แต่ว่าเลิกไม่ได้ค่ะถ้าเลิกแล้วจะทำหากินยังไง ไหนจะค่าเช่าบ้านค่าอะไรแป๊บๆเดี๋ยวก็มาอีกแล้วอะ
ทุกวันนี้ตับเติบอะไรก็ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วหมอบอกว่าให้พักคุณหมอบอกให้ไปผ่า
แต่ว่าถ้าถ้าไปผ่าเนี่ยลูกก็ไม่มีคนดูอีกจะอยู่ยังไงเป็นครึ่งเดือนเราต้องไปนอนโรงพยาบาลเงี้ย
แล้วผ่ามาแล้วก็ยังไม่รู้จะเดินได้เดินไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยต้องฝืนกินยาอยู่อย่างเงี้ย
ตอนนี้เป็นหนี้ของคนพิการที่จะต้องใช้อยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาทกู้มาค้าขาย แต่พอขายพอจะดีหน่อยก็โดนไล่ที่
ก็เลยยังเป็นหนี้เขาอยู่ยังหาใช้เขาไม่หมดตอนนี้ที่อยากได้คืออยากได้รถมอเตอร์ไซค์เป็นรถพ่วง
ต่อพ่วงเวลาไปไหนจะได้เอาลูกไปด้วยไม่ต้องผูกลูกไว้ในที่บ้าน
เวลาพาลูกไปหาหมอก็ไม่ต้องนั่งแท็กซี่ก็ยังประหยัดรายจ่ายลงไปอีกหน่อยนึง
โอม โอมครับ ไหนรักแม่ทำไงไหนแม่รักหนูนะเนี่ยไหนรักได้รักกันไหนรักกันก่อนรักกันรักกันรักกันรักกัน
รักรักรักรัก
สายใย ของแม่และลูก ครับและวันนี้เราก็ มีโอกาสนะครับที่เราจะได้ช่วยเหลือแม่คนนี้กันแล้ว
นะครับมาพบกับเธอเลยนะครับคุณเก๋นะครับแม่ผู้ยอมเจ็บกายแต่หัวใจสู้เพื่อลูกครับ
สวัสดีครับเก๋ครับ สวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับเข้าสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับคุณเก๋
แต่ก็แน่นอนคุณเก๋ มากับลูกชายแน่นอนนะฮะตอนนี้อยู่ข้างล่างนะฮะขอต้อนรับน้องโอมนะฮะน้องโอม
สวัสดีครับน้องโอม สวัสดีค่ะ
มีใครมาช่วยดูแลด้วยครับสองท่านเห็นมาด้วยกัน
ค่ะเป็นลูกป้าค่ะเป็นญาติกัน ค่ะ ลูกลูกป้าเป็นญาติญาติกัน นะฮะสองท่านมาช่วยดูแล
อยู่กันสองคนแค่นี้กี่ปีแล้วครับอยู่กันมาสิบหกปีเท่าอายุเขาเลย
เลี้ยงลูกคนเดียวไหมคะพี่เก๋ ค่ะเลี้ยงคนเดียวค่ะตั้งแต่เขาคลอดไม่ไม่เคยมีวันไหนที่ไม่ได้นอนด้วยกัน อยู่ด้วยกันตลอด ค่ะ
เห็น บอกว่าตอนคลอดขาดออกซิเจนมันมันเป็นยังไงครับอาการ
คือตอนนั้นน้ำน้ำค่ำแตกแต่ว่าเด็กออกไม่ได้เพราะว่าปากมดลูกไม่เปิดเขาปล่อยจนน้ำค่ำแห้งสิบเจ็ดชั่วโมง
อยู่ในท้อง ที่เด็กอยู่ในท้องสิบเจ็ดชั่วโมงพอน้ำค่ำแห้งพอไปหมออีกคนนึงมากดเขาบอกว่าเด็กไม่ดิ้นแล้ว
เขาก็เลยรีบเข็นเข้าห้องผ่าตัดของบ่ายอีกวัน โอ้โห น้ำก็เข้าปอดเข้าสมอง
สุดท้ายก็ไม่ได้คลอดเองตามธรรมชาติก็ต้องผ่าคลอดกว่าเราจะรู้ว่าการพัฒนาการของน้องช้ากว่าปกติผ่านมานานเท่าไหร่แล้วคะพี่เก๋
เขาบอกถ้าแม่ไม่สบายใจก็พามาฝึกเขาก็บอกเราแค่นี้
ก็คือช้าแต่ว่าไม่รู้ว่าช้ากี่ปี
จนกระทั่งโตจนถึงตอนนี้ถึงได้รู้ว่าตอนนี้เขาสิบหกแต่ว่าพัฒนาการเขาเด็กขวบกว่า
ขวบกว่าก็คือช้ามากคือต่างกันเยอะเลยฮะ
แล้วระหว่างทางที่เลี้ยงมาค่ะพี่เก๋ตั้งแต่คลอดจนถึงอายุสิบหกเนี่ย
ความลำบากยากเย็นมันเป็นยังไงบ้างพี่?
ลำบากเคยคิดจะฆ่าตัวตาย
เคยเช่าบ้านอยู่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน
เคยคิดจะเอาเขาโยนลงมาจากตึกเจ็ดชั้น
แล้วก็ตัวเองก็เคยคิดจะกระโดดลงมาแล้ว
แต่พอดีส่งเคาะส่งเคาะคนพิการเขาก็โทรมาหา
เขาก็มาหาเขาก็เรียรายเงินกันมาช่วยออกค่าเช่าบ้านอะไรอย่างนี้ตอนนั้น

มันเหมือนเราอยู่เราอยู่ในทะเลอะ ความรู้สึกมันเหมือนเราลอยคออยู่ในทะเลอะ
ไปตรงไหนจะหาที่จะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้

คือมองปัญหาข้างหน้าว่าเราจะต้องหาเงินมาจ่ายค่าเช่าไหน
จะต้องให้ลูกกินข้าวไหนจะอะไรอย่างนี้
คือตอนนั้นมันมันไม่มีทางที่จะไปตรงนั้นค่ะ
คตว่างั้นเถอะคือไม่รู้จะ มันเหมือนเราจะจมน้ำ

ค่ะแล้วก็เป็นไทรอยด์ด้วยเป็นความดัน
ทุกวันนี้คือทำอะไรนึกถึงเขาตลอดเลยเขา
เขาคือเขาคือเป้าหมายอะไรของเราทุกอย่างเลยที่เราแบบ
ไม่เป็นไรถึงเราจะต้องตายทำจนตาย
เราแค่เอาเท่าที่เรายังมีชีวิตอยู่แล้วเราเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง
ไม่มีแม่คนไหนหรอกครับที่จะคิดว่าลูกตัวเองเป็นภาระ นะครับอย่างอย่างคุณเก๋เนี่ยก็คล้ายๆเหมือนกับคุณนิ่มนะที่เคยมาออกรายการเราก็มีลูก ลักษณะนี้เหมือนกันแกก็ไม่ยอมเหมือนกันนะจะให้พาลูกไปไปไว้สถานสงเคราะห์เนี่ยยังไง ก็ต้องเลี้ยงเอง สู้สุดใจ นะครับ อืมค่ะค่ะ สู้สุดใจเหมือนกันคนนั้นเหมือนพี่ เก๋วันนี้เลยค่ะพี่เก๋ในการสู้สุดใจภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแล

เขาบอกเขามาเอามาจากแม่ห้องศรอ่ะแต่ยาตัวเนี้ยพอกินเข้าไปแล้วอ่ะมันมันทำงานได้ไงคือมันลดเจ็บลดปวดลงเยอะเลยคือจากปวดปวดนี้เนี่ยทานปุ๊บกินคืนนี้พรุ่งนี้ทำงานได้เลยอ่าแล้วเดี๋ยวพอตกเย็นอีกวันหนึ่งก็เอาอีกแล้วเริ่มมันก็คือชั่วครั้งชั่วคราวนะมันไม่ได้รักษาอาการโดยตรงถ้ารักษาคือมีอย่างเดียวต้องผ่า
แต่ผ่าแล้วหมอก็คือผ่าเนี่ยก็ไม่ไม่มีคนดูลูก ท้อขนาดไหนเวลา
ส่วนมากใจไม่เท่าไหร่ค่ะร่างกายมากกว่า
ทำไมเราถึงได้เจ็บอย่างนี้ทำไมเราถึงได้ปวดอย่างนี้อะไรอย่างนี้
นวดยาไปก็นั่งคิดไปอะไรอย่างนี้
ปีที่ผ่านมาพี่เก๋หมดหวังไปกี่รอบในสิบหกปี
ที่จำได้ก็จะเป็นครั้งนั้น มากกว่าครั้งหนึ่งที่เคยคิดจะฆ่าตัวตายตอนนั้น
แล้วคือมันเหมือนกับว่ามันทำให้เราคิดว่าพอสุดท้ายแล้วเรามีทางออก
จากที่เราคิดว่าเรากำลังจะจมน้ำแล้วแต่แล้วเราก็มีทางออก
คนเราพอถึงจุดหนึ่งที่มันจะมันจะ หมดแล้ว มันมันมาเองทำให้เราลุกขึ้นยืนได้ มันเหมือน จริงๆครับ
ก็เพราะมีเขาก็เลยทำให้เราแบบลุกขึ้นแล้วก็เดินต่อรู้สึกอย่างนั้น
พี่เก๋อีกหนึ่งคำถาม เป็นหนี้เยอะไหมคะ เป็น
เป็นหนี้ที่ว่าเป็นรายลักษรก็จะมีอยู่เป็นหนี้ของคนพิการ
มีกู้เข้ามาสามหมื่นแต่ใช้เขาไปเกือบหมื่นแล้วค่ะ
เราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือนะครับคุณเก๋หรือนักสู้ชีวิตทุกคน
ที่มาออกรายการของเรานะครับทางรายการของเรา
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับเรามีเงินทุน
ให้กับนักสู้ชีวิตทุกท่านเอาไปสู้ชีวิตนะครับ
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คุณเก๋นะครับคุณเก๋ต้องการเงินทุน
เอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

ต้องการไปทำทุนนะคะแสนนึง
แสนบาทนะครับหนึ่งแสนบาทครับ
แสนนี่เอาไปทำอะไรบ้างก็ไปใช้หนี้บ้าง
ค่าเช่าบ้านแพมเพิร์สน้องหลายๆอย่าง
อยากได้ก็คือมอเตอร์ไซค์ ต่อพ่วงข้าง
สมมุติถ้าเป็นมือสองประมาณเท่าไหร่ครับ
มอไซค์มันก็ถ้าเก่าๆก็หมื่นกว่าบาท
แล้วก็ไปพ่วงก็อีกประมาณหมื่นกว่าทำหลังคาด้วยก็เกือบสองหมื่น
หนึ่งแสนบาทเป็นของคุณเก๋ได้แน่ถ้าร้องให้ถูกต้องครบหกเพลง
เรามาเริ่มกันเลย ที่เพลงแรกนะครับ
เพลงที่หนึ่งเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าทุกท่านพร้อมนะครับ อินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ

ฟังไปแล้ว สำหรับอินโทรเพลงแรกของพี่เก๋
รู้จักเพลงนี้บ้างไหมคะ รู้ค่ะ เคยค่ะ เคยได้ยินเนอะ
เมื่อก่อนตอนสมัยเรียนอยู่ชอบเพลงนี้ ค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงแรกนะครับ
เป็นเพลงที่หนึ่งนะครับผมจะไม่ถามคุณเก๋ว่าจะสู้หรือหยุด
เพราะคุณเก๋ต้องต้องร้องต้องสู้อยู่แล้วแต่คุณเก๋ยังมีสิทธิ์นะครับ
หกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้เมื่อไหร่ก็ได้จะใช้กี่แผ่นก็ได้ใช้หมดเลยในเพลงเดียวสามแผ่นเลยก็ได้นะครับค่ะ
ตัวช่วยเรามีไว้ช่วยจริงถ้าคิดว่าไม่มั่นใจก็ใช้ได้เลย
คุณเก๋ครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ตกลงว่าใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ
ตัดสินใจแล้วไม่ใช้ตัวช่วยทีนี้มีอีกหนึ่งคำถาม
จะยืนร้องหรือจะนั่งร้องคะพี่เก๋
จะใช้เก้าอี้หรือไม่ใช้ครับ

แล้วแต่นะคือไม่ต้องเกรงใจนะก็คือถ้าไม่ไหวก็นั่งร้องได้เราไม่ว่ากัน มัน

มันจะค้ำค้ำเดี๋ยวร้องไม่เพราะด้วย
ปกติแล้วพูดหน่อยก็เหนื่อยแล้ว ตั้งแต่กินยาเนี่ย
ก่อนจะร้องอยากบอกอะไรกับลูกไหมคะ
โอม แม่สู้เพื่อหนูนะลูกนะ
ช่วยแม่ร้องได้นะลูกนะ
พร้อมนะครับมาถึงเพลงแรกครับเพลงที่หนึ่ง
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลง มาครับ
แต่เต็มใจให้ลอง
ยิ้มข้างนอกช้ำใน
น้ำคำว่าที่รินรสใจ
เขาหลอกฉันก็รู้
ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำช้ำหรือเปล่าคิดดู
น้ำใจรักที่ให้เขาอยู่ หรือจะสู้น้ำเงิน
เป็นบันได เป็นเรือจ้างเป็นหนทางให้เดิน
รักเขามากเราก็ให้เขาหมด เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวก็ปรงเสียว่า เราเกิดมาใช่เวร พวกเราฟังไปแล้วเนี่ยเป็นห่วงคุณเก๋มากเลยเพราะรู้สึกว่าคุณเก๋จะเหนื่อย นะฮะถึงขั้น เหนื่อยค่ะ
มีบางช่วงที่เป็นร้องติดติดกันนี่จะร้องไม่ร้องไม่ทัน

คะขอเก้าอี้ก่อนเลย

แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
วินาทีนี้สำคัญที่สุดอีกช่วงหนึ่งของพี่เก๋เลย

ครับมาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับ

มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเก๋ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเก๋ร้อง ร้องได้ครับ รู้ว่ากินแล้วมันต้องตาย

อยู่ให้ลูกพอช่วย

นี่คือเป้าหมายของคนเป็นแม่